มาที่โปรเจกต์ดีๆกันบ้างนะคะของคนวงการดนตรีค่ะเขาก็ได้จัดโปรเจกต์พิเศษขึ้นมานะคะกับชื่อว่า
ที่เป็นการดึงปัญหาวัยรุ่นในสังคมไทยนะคะแล้วก็กระแสการบูลลี่มาสร้างเป็นคอนเทนต์พิเศษรายการ
ซึ่งงานนี้ค่ะได้เหล่านักร้องทั้งไบรท์วชิรวิทย์วินเมธวินค่ะมิลลินะคะส้มมารี
แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะมาร่วมงานเปิดตัวค่ะ
โดยไบร์ทแล้วก็วินแล้วก็มิลลินะคะก็ได้เปิดใจถึงประสบการณ์ที่มีข่าวดราม่าต่าง
บอกว่าความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเป็นบทเรียนนะก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
เรื่องการใช้โซเชียลค่ะก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
เราก็ต้องรับผิดชอบกับคนทุกกลุ่มทุกวัยอะไรเงี้ยในการที่เราจะโพสต์อะไรหรือเราจะ
เคลื่อนไหวอะไรในโซเชียลอะไรเงี้ย
หลังก็จะพยายามแบบโพสต์อะไรน่ารักอะไรแบบให้กำลังใจอะไรดีอะไรอย่างนี้
เราก็จะไปทางนั้นมากกว่า มีคนมองเราจากหมื่นมุม
วันนี้กลายเป็นแสนมุมกลายเป็นล้านมุมมันก็ มีมุมมองที่มองต่อเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่เราก็เวลาได้รับคำติคำชมอะไรมาเราก็รับฟังอันไหนเราปรับแก้ได้มันดีกับตัวเรา
เราก็เห็นด้วยขอบคุณเราก็ทำ
พอเราดังขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยครับคือความส่วนตัวของเรามันก็แคบลงอยู่แล้วครับ
แหละทุกคนน่าจะเคยมีเรื่องผิดพลาดมาครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ เราเรียนรู้จากมันยังไงแล้วเรา แบบ
พอเราได้รับบทเรียนเราไม่ทำผิดอีกผมว่าตรงนี้สำคัญกว่า เรื่องประเด็นการบูลลี่เนี่ยหลายคนค่อนข้างจะซีเรียสทีเดียวนะคะอะช่วงนี้สมัยนี้ก็อย่าไปบูลลี่กันเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกเนาะ